ไปต่อกันที่ลูกกันเลยคราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว
เป็นลูกเพราะว่ามากันหลายบ้านคุณผู้ชมค่ะ

กิจกรรมสายกีฬาสายสปอร์ตเนี่ยแต่ละบ้าน support ลูกกันเพียบเลยนะ

น้องเรสซิ่งวัยห้าขวบแล้วนะปุ๊บปั๊บเราเห็นคุณแพทย์ตั้งแต่ท้องเนาะ
ตอนนี้หนุ่มน้อยคนนี้เก่งมากเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมีความสามารถ
แล้วเราเห็นเฮียเรทบ่อยนะช่วยแม่แพทย์ทำงานขายของใช่ไหม
เทนต์รีวิวสินค้าต่างเฮียเขาเต้นเฮฮาไปกับคุณแม่ได้ทุกเทป
และอีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจคนเป็นแม่ก็คือความสนใจในเรื่องของกีฬาการขี่ม้า
พี่แจ๊คขวัญเฮียเรสนี่นะได้รับการฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้ขี่ม้ามาตั้งแต่เล็กเลย
ไม่กลัวเลยค่ะแล้วแม่แพทย์เนี่ยบอกว่าอยากให้ลูกชายเนี่ยมีบุคลิกภาพแล้วก็สมาธิที่ดี
ก็ลงทุนซื้อม้าไปให้เลยเออให้ลูกเรียนจริงจังพร้อมลงแข่ง
มันต้องมีบัดดี้คู่ใจไงจะมาเปลี่ยนตัวเล่นทุกครั้งที่แบบขี่เขาเนี่ยมันไม่ถนัด
และเชื่อเลยค่ะว่าน้องเรสซิ่งรักในกีฬาชนิดนี้เหมือนกัน
ดูจากแต่ละโมเมนต์เนี่ยแม่แพทย์ลงบันทึกไว้ในไอจีเนี่ยดูสีหน้าแววตาคนเป็นแม่เนี่ยอุ้ยทับอกทับใจ
บอกเลยว่าอนาคตน่าจะได้เห็นเฮียเรสซิ่งเป็นนักขี่ม้าที่เก่งและเท่มากแน่นอน

ขี่ม้าแล้วเป็นไงหลังเขาตรง บุคลิกเขาดี สมาธิเขาดีมากเฮียเรสเนาะ ฝึกสมาธิด้วยไง
บังคับไม้กระโดดนี่มันแบบว่าเท่มากเลยคุณผู้ชมเอาไปดูความเท่หนึ่งบ้านกันละกัน
ต่อกันที่ลูกชายวัยเก้าขวบอีกหนึ่งบ้านน้องบุ๊กลิน ลูกชายคุณแม่นานาไรบีนากับคุณพ่อเวนะคะ ค่ะ
คุณพ่อเป็นนักร้องนักเต้นไงพี่บุ๊กลินก็ไม่เบานะไม่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มน้อยยังมีความสนใจเรื่องของกีฬาเทควันโดเฮ้ยเอ้าอย่างนี้ด้วยนะ
เรียกว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะต้องใช้พละกำลังไงแล้วความกล้าหาญแล้วใช้สมาธิด้วย
ดูแล้วน้องบุคลินเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กิจกรรมอย่างอื่นเลยนะ
มีพี่สาวฝาแฝดน้องบีน่าก็สนใจกีฬาด้วยเหมือนกันคุณผู้ชม
น่ารักทีเดียวพี่น้องบ้านนี้นะคะ
แล้วก็แต่ละครั้งที่น้องบุ๊กลินเขาลงสนามทั้งบ้านเลยคุณผู้ชม

อันนี้เป็นการแข่งครั้งล่าสุดที่ฉันดูแล้วในอินสตาแกรม

ผลปรากฏออกมาได้ที่หนึ่งจ้า

ปิดท้ายไปเลยที่ลูกชายของพ่อพีชทองเจือค่ะ
คนนี้บอกเลยยิ่งโตยิ่งหล่อ
น้องโรเตอร์อบอุ่นอบอุ่นจริงนะคะ

เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นของคุณพ่อจริงค่ะ
เรียกว่าเลือดคุณพ่อมาแรงจริงค่ะ

น้องโรเตอร์มี passion เกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กนะคะ

ลงแข่งมาหลายต่อหลายสนามแล้ว

จนตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นนักแข่งสายทำความเร็วที่ค่อนข้างจะแบบ

นะคะแล้วเขาก็พัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องค่ะ

ดูแล้วหล่อเท่ถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะเลยค่ะ
ครบเครื่องจริงนะคะแต่ละบ้านไม่ธรรมดาค่ะ
เราก็รอดูรอเชียร์เป็นกำลังใจให้กับบรรดาหนุ่มน้อยสายแข่งขันทุกคนค่ะ
พัฒนาฝีมือต่อไปลูกหล่อนะคะนอกจากเป็นดาราได้ด้วยแล้ว

สุดยอดมากพี่ก็จะเป็นรอสัมภาษณ์ลูกแต่ละคนแน่นอน
สัมภาษณ์พ่อยันลูกไปเลย

อยู่ไปนานนะอยู่หลายยุคหลายสมัยนะ